ข่าวที่จะต่อไปนี้คุณผู้ชม
ดูค่ะศึกกลางถนนเก๋งทะเลาะแท็กซี่

ไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนเดือดจริงค่ะ

นี่ชาวบ้านที่เขาอยู่ตึกมุมสูงเนี่ยเขาถ่ายมาได้

รถเก๋งสีเหลืองเขียวมาแบบนี้

ผู้โดยสารกระโดดลงจากรถในขณะที่รถแท็กซี่วิ่งอยู่
ในขณะที่รถแท็กซี่กลับรถเขาก็คงกลัวลูกหลงเหมือนกันเหมือนกัน
ไม่แต่ว่ามาปาดแล้วหยุดกันกลางถนนแบบนี้เลยเหรอ
นี่นะจังหวะนี้เหมือนเกือบจะโดนรถทับด้วยนะคะผู้โดยสารอะ

แสดงว่าเขาต้องโอ้โหสุดแล้วจริงไม่งั้นไม่ออกมาจากรถแบบนี้
เออ ปาดกันไปปาดกันมาใส่ไฟสูงสาดไฟสูงใส่กันนี่อีกคลิปหนึ่ง
จับคอแล้วก็กระแทกกับรถแท็กซี่

เหมือนบีบคอด้วยแล้วตบหน้าไปหนึ่งครั้ง
เดือดจริงจังหวะนี้ค่ะหลังจากนั้นไม่จบนะคะ
บังคับให้คุณลุงโชเฟอร์รถแท็กซี่คันนั้นน่ะ
กราบเท้านะคะ กราบเท้าด้วย

ทำไม
มึงกลับไปดิ

กูออกขวากูไม่ได้ปาดหน้ามึง
สาดไฟสูงใส่ทำไมนะคะเขาบอกเขาไม่ได้ขับปาดหน้า
พอจะจับใจความได้น่าจะเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาสบนท้องถนนนั่นแหละ
ครับเออขับปาดกันไปปาดกันมาแล้วก็สาดไฟสูงใส่กัน
จะขับหนีแล้วนะคะแต่มันกลายเป็นคลิปแบบนี้ขึ้น
ทีนี้ไอ้เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมันเกิดขึ้นสักประมาณสิบนาทีเห็นจะได้
พลเมืองดีที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเขาก็ชะลอรถดูเห็นไหมคะ
แต่บางคนเนี่ยถึงขั้นอดรนทนดูไม่ไหวอะค่ะ
ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลยค่ะ ครับ
สาเหตุเพียงเพราะว่าขับรถปาดหน้ากันแล้วก็เปิดไฟสูงใส่กันเท่านี้จริง
หัวร้อนถึงกับต้องลงไม้ลงมือกันเลยทีเดียวแล้วหนักสุดคือบังคับให้กลับเท้าด้วย
ทีมข่าวค่ะก็เลยติดต่อไปที่สพเมืองนนทบุรีเจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ
เพราะว่าจุดเกิดเหตุเกิดขึ้นที่ถนนพิบูลสงคราม
ช่วงปากซอยพิบูลสงคราม สิบห้า จังหวัดนนทบุรี สามทุ่มครึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ครับ
เราสอบถามตำรวจนะคะตำรวจบอกว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่การทำร้ายร่างกายถือเป็นคดีอาญาก็เลยอยากให้โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ย
หรือว่าผู้โดยสารที่กระโดดลงมาจากรถเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียหายมาแจ้งความนะคะ
มาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้โห ทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย พึงระลึกไว้เลยฮะ
ทำหัวให้เย็น ๆอย่าหัวร้อนมีสติ เยอะๆนะเนาะ ค่ะ เดือดมาก ครับ